ดูเรื่องของการปราบปรามเด็กแว้น
ซิ่งรถกลางท้องถนนกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ชุดเฉพาะกิจปราบปรามเด็กแว้นและรถบิ๊กไบท์
วาดล้างครั้งใหญ่เลยนะครับในพื้นที่สมุทรปราการ
พบรถผิดกฎหมายแล้วก็จับกลุ่มเด็กแว้นได้อีกกว่า๑๐๖คน
นี่ผู้บังคับการสั่งการเลย
สั่งการเลยวันนี้เดี๋ยวทำหน้าที่ให้ดีนะ
ในการที่จะต้องปราบปรามคนที่ออกมาซิ่งบนท้องถนนนะครับ
ไม่ถูกที่ถูกเวลานะฮะ
เฉพาะกิจปราบปรามเด็กแว้นแล้วก็ท่อไอเสีย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับทหาร
กรมควบคุมมลพิษกรมการขนส่งทางบก
และกรมสรรพสามิตรโอ้โหเขาบูรณาการกันเยอะเลยนะครับ
บูรณาการในการร่วมกันปราบปรามรถดัดแปลงท่อไอเสีย
แล้วก็เด็กแว้นบนถนนคู่ขนานบางนาตราด
โดยตำรวจได้รับข้อมูลว่าทุกวันศุกร์ของสัปดาห์
ขับรถออกจากกรุงเทพมนาคม

ซิ่งจากกรุงเทพไปถึงชนบุรี
เพื่อไปปาร์ตี้กันต่อตามชายหาดหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

แล้วก็แต่งท่อไอเสียเสียงดังรบกวนชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ
ที่ผ่านมาก็มีประชาชนร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดียจำนวนมาก
ว่าได้รับผลกระทบจากการขับขี่ของกลุ่มคนนี้
บางส่วนขณะนอนหลับในช่วงกลางคืน

เพราะเสียงของท่อรถไอเสียของท่อไอเสียมันดังมากครับ
โดยระหว่างการตั้งด่านมีรถบิ๊กไบท์ของพนักงานโรงงาน
รถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งที่กำลังจะกลับบ้าน
ขับเข้ามาในด่านเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
กรมควบคุมมลพิษให้ให้มาตรวัด
ใช้มาตรวัดในการวัดนะครับ
ก็พบความดัง เก้าสิบเจ็ด เดซิเบล
ซึ่งรถโดยปกติทั่วไปกฎหมายให้มีความดังไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล
เท่ากับรถคันนี้ที่เขาเข้ามาตรวจเองนะ
ความดังเกินไปสองเดซิเบลนะครับ
เดี๋ยวเราฟังเสียงคนขับรถคันนี้หน่อยฮะ

เพราะว่าถ้าท่อไอเสียที่มาจากศูนย์ของรถที่จำหน่ายเนี่ย
จะไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลนะครับ
เพราะว่าแอปพลิเคชันของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะตรวจ

แต่เนี่ยแสดงว่าเราดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงถ้อยเสีย
ทำให้เกินกว่ากฎหมายกำหนดที่เก้าสิบ
เดซิเบล รู้รู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนแปลงท่อมันเนี่ยมันจะผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ครับเพราะว่า
มันเขามีตัวซับเสียงมาแต่ผมไม่ได้ใส่
นี่แหละครับตัวเจ้าของรถเองที่เขาก็โอ้โหเจตนาเข้ามาที่ด่านเองนะ
อยากให้ตรวจแล้วก็พบมันเกิน
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปในข้อหาเปลี่ยนแปลงสภาพรถเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังออกใบระงับการใช้รถชั่วคราวจำนวน สามสิบ วัน
เพื่อให้เจ้าของรถดำเนินการเปลี่ยนแปลงถ้อยเสียให้ถูกต้องซะ
มันจะได้ไม่ดังไม่รบกวนชาวบ้านเขานะครับ
ซึ่งหากยังไม่เปลี่ยนแปลงตามคำสั่งก็จะต้องถูกตามยึดรถตามกฎหมายด้วยนะครับ
ด้านพันธ์ตำรวจเอกชัดชัยสำเนียงในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจบอกว่า
ตำรวจได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดีย
บอกว่ามีการรวมกลุ่มกันใช้รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์แข่งขันในทาง
แล้วก็รวมกลุ่มกันขับรถออกเมืองรอยต่อกรุงเทพนะครับ
ซึ่งทั้งหมดมีการดัดแปลงท่อไอเสียทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากจุดตรงนี้ตำรวจก็ยังระดมกวาดล้างทั่วทั้งจังหวัดสมุทรประการอีกด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะมีผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับเดินทางออกไปในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็เลยมาตั้งจุดนะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบและประชาสัมพันธ์นะครับ
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ใช้รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับ
กฎหมายเนี่ยกำหนดให้ระดับเสียงเนี่ยไม่เกิน เก้าสิบห้า ดิซิเบลนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์ที่มีระดับเสียงเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลเนี่ย
ก็จะต้องถูกบังคับนะครับโดยประกาศของกรมควบคุมมลพิษ
ซึ่งให้อำนาจไว้ห้ามใช้รถจำนวนสามสิบวันนะครับ
จนกว่าจะไปปรับเปลี่ยนนะครับท่อไอเสียให้เป็นปกตินะครับ
ส่วนผลการกวาดล้างจับกลุ่มครั้งนี้นะครับ
คนยาบ้าก็ตรวจพบยี่สิบเมตร
โดยทั้งหมดจะถูกนำตัวไปดำเนินคดีและอบรม
ตามคำสั่งคอสชเป็นเวลาเจ็ดวัน
ติดสามคนนะครับก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนิน
คดีตามกฎหมายเรื่องของยาเสพติดต่อไปนะครับ
ค่ะเรื่องของเด็กแว้นเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะ
เขาจะเรียกผู้ปกครองมารับทราบแล้วก็ต้องให้กำชับดูแลเด็กด้วย

ใช่ นะคะ หลายฝ่ายต้องร่วมกันแก้ปัญหาในเรื่องนี้ด้วยเหมือน กันนะคะอืม ครับ